จากธนาคารกรุงเทพ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม ถ้าหากเขาไม่มาเยือนคงได้พบ
ดินถมร่างฉันไว้ ให้จม แม่ไม่ได้ยินเพลงนี้มานานแล้วทีเดียวนะครับเพลงนี้ เหมือน เหมือนโดนไฟช็อตเลย เหรอครับ เหมือน โดนไฟช็อตทั้ง มือ เลย ทำไม อะ
จับน้องเป็นไง มันสั่นเลยเหรอ โธ่น้องแมวคุณป๋ามือเย็นมากค่ะมือเย็นมากแล้วก็สั่นงึกๆเลยแต่ว่าตอนที่ร้อง ถ้าไม่ได้มา
มาจับมือหนูอย่างนี้นะพี่จะไม่รู้เลยว่าหนูตื่นเต้น ใช่
น้องแมวละมุนมากร้องได้ดีมาก ตัวสั่นเลย ตัวสั่นเป็นลูกนกเลย เพลงนี้ไม่ใช่เก่าธรรมดานะครับเก่ามาก
เก่ามาก อืม ร้องได้ดีนะร้องได้ดี ด้วย ร้อง ได้ละมุน มาก ตื่น เต้น อืม เก่าขนาดผมยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ก็เก่าขนาดไหนลองคิดดู อืม ร้องได้ดีทีเดียวเพลงรุ่นรุ่น คุณ ยายเลยนะเพลงนี้ โอ้ โห ยังสั่นอยู่เลยนะ มันยังไงกัน โอ้ ย ไหนบอกเล่าความ รู้สึกให้พี่เป๊ก ฟังหน่อย ทำไมเราถึงสั่นได้ขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา กลัวแบบกลัวร้อง ผิดอะกลัวจำมัน กลัว ร้องผิด อืม

ดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นหลังจากคุณป่าเฉลยพี่เป๊กขอ

ไปด้วยความสำเร็จนะคะน้องแมวนะคะเพราะว่า

บาทไปนะคะ นะคะขอให้โชคดีค่ะ สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท

แล้วตอนนี้แมวคะ แมวทำได้ สำเร็จในเพลงที่สองแบบนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น
จากบทเพลงของแม่ผ่องนะฮะคุณผ่องศรีวรนุชฝากดินนั่นเอง
ก็เป็นเพลงที่อมตะเพลงหนึ่งทีเดียวนะครับฟังเมื่อไหร่ก็ภัยร้อเมื่อนั้นนะครับ
ประสบความสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งเพลงนะครับในเพลงที่สองรับไปแล้วสองหมื่นบาท
ทั้งสามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะ เหลืออีกสี่เพลงตามเป้าและอาจจะไปได้มากกว่านั้น ค่ะ
ทีนี้เราก็มาอยากรู้ว่าก่อนที่ที่คุณแม่จะมาทำ
ขายกล้วยทอดขายอะไรเนี่ยนะครับเราสองคนคุณแม่กับแมวเนี่ยทำอะไรกันมาก่อน
ก็ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะแล้วก็ทำนาได้ปีละครั้งทำได้แค่นาปีอย่างเดียวค่ะ
ผลผลิตแทบจะไม่ได้เลยค่ะแค่เม็ดข้าวมันเบาอะค่ะ
แล้วก็ไม่มีน้ำหนักเพราะว่าขาดน้ำด้วยต้นไม่ค่อยสมบูรณ์
ทำให้ไม่มีตังค์จ่ายค่าปุ๋ย

แล้วไหนจะค่าปั่นนาอีกค่าเกี่ยวข้าวอีกอะค่ะ
เสร็จเลยน้องแมวตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ประมาณสามแสนนะคะ สามแสน
แสนก็คือคงจะเป็นดอกเบี้ยด้วยล่ะครับที่เพิ่มขึ้นมา

แมวคะสามแสนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ย เป็นภาระหนักแค่ไหน
หนักมากเลยค่ะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้จะหาได้ถึงสามแสนหรือเปล่า
มีความหวังไว้ไหมคะว่ากี่ปีเราถึงจะหมดหนี้ตรงนี้
คิดไม่ออกค่ะว่าจะกี่ปีเพราะว่าช่วงนี้น้ำก็ไม่ไม่มีด้วยค่ะ
เพราะว่าต้องส่งน้ำเข้าให้คนกรุงเทพใช้ค่ะแล้วก็เราอยู่ต้นต้นน้ำแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้น้ำเหมือนกัน

พี่สงสัยอะแมว ทำไมไม่เลิกทำนา
มันเป็นอาชีพตั้งแต่เกิดแล้วค่ะปู่ย่าตายายก็ทำกันมา
ถ้าเลิกทำนาก็ทำอะไรอะคะคือขายของรับจ้างมันไม่พออยู่แล้วอะ
หนี้สินเราต้องจ่ายค่าดอกต้นเราก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้
เราเลิกทำนาไม่ได้เพราะนาถ้าได้ทิ้งก็ได้เป็นเงินก้อน
แต่ขายของมันได้แค่วันต่อวันนะคะ
เดือนนึงน้องแมวค่ะต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ถึงจะพอผ่อนดอก
มีมันก็ผ่อนหลายที่ค่ะกับธนาคารด้วยกับเจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าของพันธุ์ข้าวกับปุ๋ยด้วย
เดือนหนึ่งก็เกือบเกือบหมื่นเหมือนกันนะคะ ถ้าพยายามจะหาให้ได้
แล้วหาได้ไหมเกือบหมื่นเนี่ยเดือนนึงอะ
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ
นี่คือทั้งคุณแม่ทั้งเราช่วยกันหาเลยใช่ไหม
แม่ต้องหาหมอทุกอาทิตย์อะค่ะเพราะว่าตังค่าหมอค่าไปหาหมอค่ายา
แล้วหนูก็ต้องไปเรียนอีก แล้วค่ากินค่าใช้จ่ายในบ้านค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่าง
รายจ่ายก็เยอะผัวพันไปหมดนะคุณแม่นะ

ก็ทุกข์อยู่ ทุกข์มากเหมือนกันค่ะ ทุกข์มาก
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้น้องแมวเขาได้เงินไปเยอะพอสมควรเนี่ย
ใจของคุณแม่เนี่ยอยากให้เขาเอาเงินไปทำอะไร
ก็เขาตั้งใจว่าเขาจะใช้หนี้ก้อนนั้นให้หมดแล้วที่เหลือก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
แล้วก็ให้แม่ไปโรงพยาบาล แล้วก็จะแบ่งแบ่งใช้อย่างประหยัดที่สุดอะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวเสาร์หนูกลับจากโรงเรียนหนูก็ขายของ
แม่ก็ไม่ต้องไปกับหนู หนูหาตังค์ตรงนั้นเพื่อไปโรงเรียน
ก็ถามว่าแล้วหนูไหวไหมลูกไหวค่ะแม่เอายังไงก็เอากัน
ก็คือเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือถ้าได้เงินเอาไปใช้หนี้ก่อน
แล้วก็ให้เขาไปโรงเรียน
แล้วคุณแม่ล่ะรักษาค่ารักษาอะไรอย่างนี้
ค่ารักษาก็เดี๋ยวก็ขายของได้มั่งอะไรมั่งก็สมทบไป คงไม่เท่าไหร่
เพราะตัวเองใช้บัตรทองอยู่
ฟังที่เล่ามาเนี่ยมันไม่พอเพราะนี่ก็ต้องสามแสนแล้ว

นะแต่ถ้าคือใช้หนี้หมดเนี่ย
ค่าไปโรงเรียนทุนการศึกษาค่ากินค่าอยู่ไม่เป็นปัญหา

น้องแมวชีวิตคือการต่อสู้ค่ะ

และนี่ก็เป็นอีกวาระหนึ่งค่ะในรายการของเราร้องได้ให้ล้าน

หาเงินได้ง่ายที่สุดตั้งแต่แมวทำอาชีพมาเลยล่ะ

มาต่อสู้กันต่อกับเพลงที่สาม

แต่เพลงต่อไปนี้มันเป็นเพลงที่สามมันจะไม่ใช่สองหมื่นมันจะเป็นสี่หมื่นบาท

ไม่ต้องกลัวตัวช่วยของแมวยังอยู่ครบนะครับ
สามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

เรามาถึงเพลงที่สามกันแล้วนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
โทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่สามค่ะ

นั่นน่ะสิฟังแล้วมีหวังไหมคะแมว

มันก็ไม่เก่าเท่าไหร่

แต่ก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่เหมือนกัน

แม่เขาแนะมาแล้วแสดงว่าแม่เขาก็รู้ว่าเราน่าจะไม่ไหว

เอาจริงกับตัวช่วยเนี่ย

กลัวตัวช่วยมันจะไม่ช่วยหนูเท่าไหร่
กลัวสมมุติว่าถ้าเกิดได้ผิดได้หนึ่งคำ
หนูร้องผิดสองคำหนูทำไง

ถ้าผิดได้หนึ่งคำก็เหลืออีกสองป้ายก็เปิดอีก
ช่วงหลังชีวิตแมวคงมีแต่ความกลัว

ด้วยปัญหาหนี้สิน

ตอนนี้ความกลัวมันเคลือบฉาบ

มันเข้าใจนะคุณเป๊กกี้เหมือนกับว่า

มันส่งผลมาถึงทุกวันนี้

แม้กระทั่งตัวช่วยตอนนี้กลัวเปิดมาแล้วจะไม่โอเค

เอาความกลัวออกจากใจของแมวไปให้ได้

น้องแมว จะ สู้หรือจะหยุด
สู้

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการ
แข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้ ใช้ค่ะ
ดีมาก ตอนนี้อยู่ที่การเลือกแล้วตัดสินใจ
ใช้ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
บูพาวเวอร์แผ่นที่หนึ่งถึงหกแผ่นไหนครับ
แผ่นที่ แผ่นที่สองค่ะ สองครับ
ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
ในเพลงที่สามนี้นะครับผู้แข่งขันของเราเลือกแผ่นที่สอง

แผ่นที่สองนะครับ ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
เห็นไหมมันก็ช่วยได้หรือว่าเสียดาย
ทำไมอะทำไมเปิดได้เพลงเก่งแล้วทำไมหนูเหมือนผิดหวัง
น่าจะเก็บเอาไว้ก่อนใช่ไหม
เอานะมันก็ช่วยแล้วไงนะเพลงอะไรให้ไว้เพลงอะไร
กราบเท้าย่าโมค่ะกราบเท้าย่าโม
ขอให้แมวโชคดีในเพลงเก่งของแมวนะคะ ค่ะ
มาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
แทบบาทย่าโม เพียงล้านเติบโต
เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา
เป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ
ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน
บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแล้วไม่สิ้น
ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณย่าโมเหมือนดังร่มพ่อพังอาจ
คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
สานเป็นหลานย่าโม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชี